คนนี้ขอปรับลุคนิดหน่อยแล้วกันแล้วก็มาร้องเพลงประกอบละครกับน้องคนนี้เลย
สาวแพรวาค่ะหนุ่มไอซ์บอกเออก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ส่วนผมที่สั้นลงนะคะก็เป็นเพราะเตรียมตัวกับบทบาทพระเอกละครยาวครั้งแรกค่ะ
คุณศิลาดังมากตอนนี้นะคะ
เป็นไอดอลละกันให้คุณต่อเป็นไอดอลเลยนะคะ
หากใครจะมองว่าตามรอยต่อตัวเองก็น้อมรับนะจ๊ะ
เป็นครั้งแรกที่ผมผมสั้นลงเนอะใช่ใช่
เป็นไงคะ feedback พอตัดผมแล้ว
ก็มีทั้งทั้งดีและดีและไม่ดีครับผมมันก็มีบ้างหลายคนที่แบบชอบผมยาวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมก็อยากจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
แล้วอีกอย่างความจริงไม่ได้แบบตัดเพื่อแค่แบบอยากตัดเฉย
คือมันเอาไว้เตรียมสำหรับบทเรื่องต่อไปด้วยครับ
น้องจะตามรอยพี่ต่อไหมคะ?
ตามรอยไหมก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะตามรอยไหมครับผม
แต่ว่าเอาจริงๆตอนตอนนี้ผมก็ใช้คุณศิลาเป็นเป็นเรียกว่าอะไรเป็นเป็น
เป็นไอดอลถามว่าเดินลอยตามไหมก็ใช่ได้ในระดับหนึ่ง
พี่เขาเก่งแล้วก็โอ้โหเหลี่ยมหล่อมาเลยนะคะ

ก็เดินตามรอยในเรื่องดีก็เดินไปเถอะนะคะ
ก็มีรุ่นพี่ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ให้คำแนะนำกันไป
ใช่แล้วก็ดังตามตามกันไปแหละไอซ์ตอนนี้เนี่ย
เขาก็ยังมีพรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมาย
งานนี้น่าจะเจ็ดวันติดกันเลยนะคะคุณผู้ชม